จะพบกับบุรีรำยูไนเต็ดทีมอันดับสามเขาบอกว่า
วันนี้ฟูลทีมแน่นอนใช่ไหมคะคุณวิรวิทย์คะ ครับก็เป็นเกมที่น่าดูด้วยประการทั้งปวงนะครับ
ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่มีมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับเกมระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
ใจความเนี่ยบอกว่านี่เป็นโอกาสเดียวในฤดูกาลนี้ครับที่จะชนะ บี จี ปทุมยูไนเต็ดได้ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะต้องไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปนะครับ
ขอให้ทุกคนมาร่วมเชียร์แล้วก็รวมพลังเพื่อเก็บสามคะแนนนี้ให้ได้นะครับ
ว่าตอนนี้ทีมยังไม่ได้มองถึงการเป็นแชมป์ครับและขอโฟกัสแบบเกมต่อเกม
เกมนี้เนี่ยจะได้สารัชอยู่เย็นพ้นโทษแบนกลับมานะครับ
แล้วก็ได้ธีรศิลป์แดงดาที่จะได้กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งหลังจากเกมกลางสัปดาห์พักไปนะครับ
ส่วนโปรแกรมไทยลีกวันนี้นะครับนอกจากคู่นี้แล้วก็ยังมีการแข่งขันนะครับ